เมื่อเช้าดิฉันเปิดลิฟต์ออกมาปุ๊บ

เราได้ถามไหมได้ถามไหม

แต่ดิฉันก็สายตาเนี่ยเหลือไปดูที่มือ
ไหนนะใส่วงใส่แหวนอะไรคู่กันอะไรหรือเปล่านี่แหละค่ะ
มันมีกระแสข่าวมาเมาส์มอยกันเนอะ

คุณพิธาเขาก็ใส่อยู่หรือเปล่าหรือยังไง

แหวนที่นิ้วนางข้างขวาของคุณทิมพิธา

ที่นิ้วเดียวกันข้างเดียวกันซะด้วยอุ๊ยเป็นแหวนแทนใจอะไรกันหรือเปล่านะคะคำตอบเรื่องนี้ไม่ต้องรอช้านะคะม้วนเสือที่นั่งเมาส์กันอยู่อะกลับบ้านได้เลย นะ ตัวจริงเสียงจริงแม่แอฟทักษะออนตอบชัดๆในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางไทยรัฐทีวีของเรา เพราะ ว่า
บอกว่าไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะแหวนที่แอปใส่อยู่เป็นแหวนที่ใส่ปกติอยู่แล้ว

ใช่อยากให้ทุกคนเนี่ยพอแค่นี้ดีกว่าหยุดตรงนี้ที่เธอคือหยุดเถอะเธอนะจ๊ะ
แค่นี้เลยคุณพิธาก็น่าจะมีเรื่องคงเรื่องเครียดเรื่องให้ต้องกังวลเรื่องให้ต้องรับผิดชอบมากมายอยู่แล้ว
ถ้าจะมีเรื่องแอปเข้าไปอีกเนี่ยเดี๋ยวจะเครียดกันไปใหญ่ค่ะ
หมายถึงเรื่องเมาส์มอยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่แอฟดีกว่าค่ะ
แอฟใส่อยู่แล้ว

ดังนั้นที่เขาถามว่าแหวนคู่หรือเปล่าก็ไม่ใช่แหวนคู่

แค่นี้เถอะเกรงใจทีมเขาเขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้วเดี๋ยวเจอเราเขาไปอีกเดี๋ยวเขาเครียด ค่ะ

ก็ต่างคนก็ต่างใส่แหวนทุกคนบนโลกนี้มีกันซื้อกันได้หมด

ซื้อกันได้หมดนะคะแหวนใครก็มี
เอาเป็นว่าตามนั้นคุณผู้ชมไม่ได้เกี่ยวข้องกันต่างคนต่างใส่กันอยู่แล้ว
อย่างที่แม่แอฟบอกไปอย่าหาโยงเยอะปล่อยให้คุณทิมพิธาเขาทำหน้าที่ว่าที่นายกไปก่อน
ด้อมเขาก็ฟินไงเขาได้จับจิ้นกันแบบนี้ก็เข้าใจนะคะคุณผู้ชมค่ะ